ส่วนเรื่องนี้ก็เดือดปุดเหมือนกันค่ะ

จากเรื่องรถเจ้าปัญหาของเธอแล้วเนี่ยนะ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือพี่ใหม่เนี่ยเธอบอกว่า
ซึ่งพี่ใหม่ก็ตอบแชทกลับไปแบบแสบมากแซ่บมากบอกว่า
เอ้าก้มหน้าดูซิว่ามีมือมีเท้าไหม
แล้วเงยหน้าดูว่ามีสมองด้วยหรือเปล่า
ถ้ามีกรุณาอย่ายืมเงินคนอื่น
จะสอนให้เป็นผู้หญิงอย่าศัก
แต่ว่าแบร์มือขอเงินดูไม่สวยและโง่ด้วย

คิดว่าให้สติเอาบุญ
งดดราม่ากันนะใครด่ามาด่ากลับ

ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยนะคะ

คือคนเรามีมือเท่ากันมีเท้าเท่ากัน

คุณดูนะส่งมาขอยืมเงินสามหมื่นสิคะ

แต่ชาวเน็ตเขาบอกพี่ใหม่ใจเย็นใจเย็นนะ

ส่วนพี่จ๋ายศินีผู้จัดละครคนเก่งคนนี้ก็

เธอออกมาโพสต์ว่าตัวเองไม่ได้เปิดแคสหานักแสดงหน้าใหม่
และไม่เคยแคสต์นักแสดงโดยการขอดูของลับนะคะ

อย่าตกเป็นเหยื่อคนบ้าพวกนี้พี่จ๋าบอก
ขอบคุณค่ะพร้อมกับติดแฮสแท็กว่า

ให้เกียรตินักเรียนท็อปสะกดคำตอนปสี่ของนี่ด้วย
คือประมาณว่าในคอมเมนต์ที่เอาไปแอบอ้างอะ

แล้วก็มีผู้หวังดีเขาอินบล็อกมาเตือนคุณจ๋า
บอกว่ามีคนเอาชื่อคุณจ๋าไปแอบอ้างในทางที่ไม่ดี
หลอกหาแบบนักแสดงให้ส่งภาพของลงของลับอะไรอย่างนี้
ถึงขั้นคุณจ๋าก็เลยรีบโพสต์แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ
ชาวเน็ตกับบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็ช่วยกันออกมาแชร์เพื่อเตือนภัย
เพราะเดี๋ยวนี้มีแบบมิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะ